ไปที่นี่ดีกว่าเพราะเขาบอกว่าชนบุรียังไม่สิ้นความขลังนะคะ
บรรดาสายมูโอ้โหไปเยอะกว่าเดิมอีกคุณ
เดาถูกไหมว่าที่นี่ที่ไหนของจังหวัดชนบุรี ที่ไหน ชนบุรี
ดัง อย่าบอกนะวัดวัดผมจำชื่อวัดไม่ได้แต่น่าจะเป็นวัดที่
เสกเรื่องของที่ดินป่ะ บอกไม้ปรบมือแสดงว่า สุดยอดแฟนพันธุ์แท้รายการตลอดข่าวคุณชนะ คุณได้ถ้วยไปเลย ถูกต้องไปเลย
โอ้โหไม่มีใครแบบเป๊ะเท่าคุณอีกแล้ว
ชาวบ้านเขามานับดิฉันนั่งนับเมื่อกี้นี้นะ

พรุ่งนี้จะนับหมดไหมคะ?

ชาวบ้านร่วมหมื่นคนนะคะ

โอ้โหล้นทะลักออกไปนอกวัดเลยคุณดูคิว
เขามารอคิวให้พระครูวิสิตธรรมโสพล
หรือว่าหลวงพ่อสง่าติขวีโรท่านเจ้าอาวาส
เจิมโฉนดที่ดินเบิกพระแม่ธรณี
ให้ที่ดินนี้ขายสำเร็จไงคะ
บางคนถ่ายรูปมาบางคนถือโฉนดแบบสำรองมา

คือโฉนดจำนวนสองหมื่นแปลงคุณ
และอย่างที่รู้กันนะไม่ได้มีแค่ชาวไทยนะ

จีนมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกง
ก็มาร่วมในพิธีนี้ด้วยนะคะ

เพราะว่ามันมีกระแสในโลกโซเชียลเยอะใช่ไหม

อย่างที่บอกแหละว่าไม่ใช่แค่ชาวไทยอย่างเดียว
เพราะว่ามันมีกระแสมาจากชาวต่างชาติถูกไหม
ชาวต่างชาติเขารู้ข่าวเนี่ยเขาก็ไปกัน
เพราะว่าเขาหวังว่ามาเมืองไทยแล้ว
จะมาพูดถึงเรื่องการซื้อขายที่ดงที่ดิน
ก็จะต้องมาที่วัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบว่า
โอ้โหฮอตฮิตสุดตอนนี้คุณดูคน

เฮ้ยถ้าจำไม่ผิดเดือนเดือนนึงเขาจะทำแค่ครั้งเดียว
คือเสาแรกถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะ
คุณผู้ชมขออภัยนะถ้าผิดลองไปหาข้อมูลกันดู
ถ้าจำไม่ผิดเขาจะทำแค่เสาแรกของเดือน

น่าสนใจมีโอกาสไปดูสำหรับใครที่เริ่มสายศรัทธาหน้าที่แห่งนี้